คุณผู้ชมคะจากการแถลงของสบควันนี้เกี่ยวกับตัวเลขผู้ป่วยรายใหม่ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ รายฟังแบบนี้หลายคนก็ตกใจว่าเอ๊ะทำไมตัวเลขพุ่งขึ้นเกือบสองร้อยแบบนี้นะคะ มีคลัสเตอร์ก็คือกลุ่มก้อนนะคะในพื้นที่ที่เป็นผับบาร์ที่ ทองหล่อที่รัชดาด้วยก็เลยเกิดคำถามเกี่ยวกับเอ๊ะมีความครับ อืมหละหลวมอะไรหรือเปล่าเกี่ยวกับเรื่องของมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้าแล้ว
ดี๋ยวจะหยุดยาวด้วยไงคะช่วงสงกรานต์นะคะ ทีนี้ก็ต้องระมัดระวังกันเป็นพิเศษจริงๆ วันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพูดเรื่องนี้นะคะ
คือวันนี้นายกรัฐมนตรีไปเป็นประธาน
การประชุมมอบนโยบายสำคัญของรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทย
ให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด
ก็เป็นการบูรณาการขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศ
แต่มีอยู่ช่วงนึงนะคะตอนที่นายกรัฐมนตรีพูด
ก็พูดเน้นย้ำเกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
โดยบอกว่าที่ผ่านมาประเทศไทยของเราทำได้ค่อนข้างดี

รัฐบาลก็เลยหวังว่าในช่วงสงกราน
ทุกคนจะมีความสุขเพราะว่าเราหยุดยาวนะ
ก็ได้เดินทางกลับภูมิลำเนาท่องเที่ยวกันได้บ้าง
แต่กลายเป็นว่าโอ้โหตัวเลขของผู้ป่วยรายใหม่โควิดสิบเก้า

นายกรัฐมนตรีก็บอกว่าแต่เนี่ยค่ะ
ถ้ามีมาตรการอะไรออกมาแต่คนไม่ปฏิบัติตาม
หรือยังไม่มีจิตสำนึกถึงความรับผิดชอบร่วมกัน
มันก็จะเป็นแบบนี้แทนที่จะได้สนุกกันนะคะ นี่รัฐบาลก็หวังว่าเออในช่วงสงกรานต์เราจะมีความสุขหรอก
จนได้อะ ทั้งนี้อะไรนี่คือคน ต่อให้เรามีมาตรการอะไรก็ตามถ้าคนยังไม่ปฏิบัติตาม ยังไม่มีจิตสำนึกในความรับผิดชอบร่วมกันมันก็จะเป็นแบบนี้แหละหลายคนก็โทษกันมา โทษรัฐบาลไม่ว่ารัฐบาลไหนบาลโน้นรัฐบาลนี้ก็โทษกับเจ้าหน้าที่อยู่นั่นแหละ ใช่ เขามีหน้าที่ในการช่วยเหลือดูแล
ในเรื่องในเรื่องติดตามการบังคับใช้กฎหมาย
แต่มันมีการเล็ดลอดทุกอย่าง
มาตรการทุกอย่างมันจะต้องฝืนจะต้องฝ่าจะต้องทำ
เพราะอะไรครับ จิตสำนึก

แก้คนไทยทุกคนมีจิตสำนึกว่าเราจะร่วมมือแก้ปัญหาเหล่านี้อย่างไร
ต่อให้เราออกกฎหมายมากี่ตัวก็ตาม
ต่อให้เรามีกฎระเบียบต่อให้มีคนคุมการบังคับใช้กฎหมาย
รุนแรงเท่าไหร่ก็ตามมันก็ทำไม่ได้หรอกครับ
ถ้าเรายังรวมใจคนไทยทั้งชาติไม่ได้

อันนี้ต้องยอมรับเป็นเรื่องจริงนะฮะมันอยู่
ที่ว่า พวกเราทุกคนในแต่ละคนแต่ละท่านเนี่ย
หรือว่าแต่ละที่เนี่ยจะร่วมกันขนาดไหนร่วมมือกันขนาดไหนใช่ไหม
เพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็ทำได้ดีนะคะ
เราทำกันได้ดีร่วมมือกันดีก็ไม่อยากจะให้ตัวเลขมันพุ่งสูงขึ้นมาแบบนี้นะ
ตอนนี้กลุ่มก้อนสถานบันเทิงอย่างนี้ใช่ไหม
ทองหล่อรัชดามันเหมือนกับวนมาที่เดิมเรื่องเดิมเรื่องสถานบันเทิง
เหมือนกับว่าพอผ่อนปลนให้พอเที่ยวกันได้บ้างมันก็กลายเป็นว่าเอ๊ะหละหลวมกันหรือเปล่าอะนะคะ
เพราะว่าวันนี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะนะคะ
เกือบสองร้อยอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะคะ
มีการพบเชื้อโควิดสิบเก้า แปดจังหวัดนะคะ
แล้วก็ไปโยงผับบาทองหล่อรัชดาเนี่ยค่ะ
แพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกสบคแถลงวันนี้
บอกว่าวันนี้เนี่ยมีผู้ติดเชื้อรายใหม่หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ราย
เป็นการติดเชื้อในประเทศหนึ่งร้อยแปดสิบสองราย
แบ่งเป็นระบบเฝ้าระวังและบริการ แปดสิบเจ็ด ราย
และคัดกรองเชิงรุกในชุมชน เก้าสิบห้า ราย
และกลุ่มผู้เดินทางมาจากต่างประเทศ สิบสอง ราย
รวมผู้ป่วยสะสม สองหมื่นเก้าพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด ราย
ผู้เสียชีวิตสะสมเก้าสิบห้ารายนะคะ
ทีนี้ค่ะมาดูเรื่องของผู้ป่วยรายใหม่กันหน่อย
มีความเชื่อมโยงกับคลัสเตอร์หรือว่ากลุ่มก้อนน่ะนะคะ
ผับแถวทองหล่อค่ะ ผับแถวรัชดาค่ะ ครับ
แล้วก็มีเรือนจำนราธิวาสด้วยนะคะ
มาดูจากระบบเฝ้าระวังนะคะมีกลุ่มคลัสเตอร์ผับย่านทองหล่อ
ที่กรุงเทพเนี่ยค่ะสี่สิบห้าคนนะสี่สิบห้าคนนะคุณผู้ชม
สมุทรปราการเก้านะคะชลบุรีเจ็ดรายนนทบุรีสองราย
สมุทรสงครามกับสะแก้วเนี่ยจังหวัดละหนึ่งราย
อีกหนึ่งรายที่จังหวัดปทุมธานีแต่เป็นการพบในการตรวจคัดกรองเชิงรุกค่ะ
ส่วนกลุ่มเชื่อมโยงกับคลัสเตอร์ผับย่านรัชดา
มีที่ชุมพรสองรายเชื่อมโยงกันนะคะ
กลุ่มที่เชื่อมโยงกับคลัสเตอร์เรือนจำ
พบจากระบบเฝ้าระวังหนึ่งรายและการตรวจคัดกรองเชิงรุกเก้าสิบสามราย
สุพรรณบุรีเจ็ดรายค่ะเป็นอีกคลัสเตอร์หนึ่งนะคะ
เป็นคลัสเตอร์ล่องแพร่ค่ะครับไปล่องแพร่กันที่กาญจนบุรีค่ะ
แล้วก็เชื่อมโยงไปแบบนี้นะคะ คือทั้งหมดนี้คือเฉพาะวันนี้นะฮะ
เพราะวันนี้ใช่คุณผู้ชม แต่วันก่อนหน้านี้เนี่ย
ไปเจอคนที่ติดเชื้อจากคลัสเตอร์เหล่านี้ ใช่
มาหลายคนมาแล้วนะ แล้วคือจากคลัสเตอร์แล้วเขาแยกย้าย
ไปนั่นไปนี่อย่างนี้มันเลยกระจายไงฮะ
แพทย์โอภาษการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรค
มีการประชุมแล้วก็มีมติปรับสีพื้นที่ค่ะ
บคให้บังคับใช้ต่อไปนะคะ เบื้องต้นจะบังคับใช้สองสัปดาห์ ครับ
อ่า จากนั้นจะประเมินสถานการณ์อีกครั้งมติมีดังนี้ค่ะ ครับ
หนึ่งพื้นที่ควบคุมสูงสุดหรือพื้นที่สีแดงห้าจังหวัด
กรุงเทพปฐุมธานีนนทบุรีสมุทรปราการนครปฐม โอ้นี่กลับมาสีแดงแล้วนะฮะ
ใช่ถ้ามันเป็นแบบนี้นะร้านอาหารนะผับบาคาราโอเกะนะ
จะเปิดได้แค่ไม่เกินสามทุ่มนะคะ นั่งกินในร้านยังได้
แต่งดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะเพราะว่าอย่างที่เล่าไปว่าความเสี่ยง
เรื่องของสถานบันเทิงการดื่มสุราดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ย
มันเสี่ยง ใช่พอเปิดให้มันกลายเป็นหละหลวม ก็พอเขาเปิดให้ใช่ไหม
แล้วตัวเลขมันเพิ่ม ก็ต้องวนกลับมาเป็นสีแดงกันอีกแล้วอย่างเงี้ย
มีมติออกมาแบบนี้กำลังจะเสนอนะคะกำลังจะเสนอ
ชุดใหญ่ก่อนนะฮะ ใช่ค่ะกำลังจะเสนอ
แล้วถ้ามีมติออกมาเนี่ยโอ้โหเตรียมเลยศูนย์การค้า
น่าจะเปิดได้นะคะสถานศึกษาจะเรียนแบบผสมผสานนะคะ
ออนไลน์ด้วยไปเรียนด้วยแล้วก็แบ่งช่วงเวลากัน
ที่ออกกำลังกายเปิดได้แต่จำกัดผู้ใช้บริการ ครับ
สองพื้นที่ควบคุมสีส้มเก้าจังหวัดนะคะ
มุทรสาครสมุทรสงครามชุมพรตากราชบุรีชนบุรีสุพรรณบุรี
นราธิวาสกาญจนบุรีสถานบันเทิงผับบาร์เปิดได้ถึงห้าทุ่ม
กินอาหารได้ รับประทานเครื่องดื่มรับประทานอาหารได้
เครื่องดื่มแอลกอฮอลพอได้นะคะการแสดงดนตรีสดในร้านก็ได้
แต่งดเต้นรำอันนี้ถ้าเป็น พื้นที่สีส้มนะ อืมครับ
พื้นที่เฝ้าระวังสูงสุดหรือสีเหลืองนะคะ สิบ จังหวัดค่ะ
ร้านอาหารสถานบันเทิงเปิดได้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอลในร้านได้ไม่เกินเที่ยงคืน
สี่พื้นที่เฝ้าระวังสีเขียว ห้าสิบสาม จังหวัดนะคะ
สามารถเปิดดำเนินการทุกอย่างได้ตามปกตินะคะจะแบ่งเป็นสีแบบนี้
อันนี้คือได้มีการประชุมออกมามีมติออกมาแต่ต้องเสนอสอบคอชุดใหญ่ก่อน
ถ้าผ่านก็อาจจะมีการบังคับใช้ตามนี้ค่ะเดี๋ยวรอดู
คือที่ปกติเนี่ยแต่ก็ต้องเข้มงวดเรื่องการแพร่ระบาดนะฮะ
การป้องกันการแพร่ระบาดนะครับ วันนี้คนพูดถึงร้านเจ๊ไฝเยอะเลยค่ะ
เจ๊ไฝแจ้งปิดร้านชั่วคราว ใช่ค่ะโอ้โหเจ๊ไฝอร่อย แถวแยกสำราญราช
โอ้โห ถูกต้องฮะ มิชลินอะ ผู้ป่วยโควิดสิบเก้าไปกินที่ร้านค่ะ อ๋อ

พอเห็นเจ๊ไฝชี้แจงแบบนี้
ก็ตามมาด้วยการชี้แจงของคุณหญิงต้นค่ะ
หม่อมหลวงปิยพัฒน์พิรมพักดีนะคะ
เป็นคุณแม่ของคุณตันจิตพัฒน์กฤษฎากรนะคะ
ไปแสดงความคิดเห็นในโพสต์ของร้านเจ๊ไฝ

บอกว่าต้นและคุณนิดหน่อยต้องขอโทษเจ๊และทางร้านอย่างยิ่งนะคะ
ทำให้ต้องวุ่นวายหวังว่าทุกคนจะปลอดภัย
ได้มีภาพคุณหญิงต้นและคุณนิดหน่อยคุณจุตินันพิรมพักดีสามีค่ะ
ไปกินข้าวที่ร้านเจ๊ไฝครับไปกับคณะเจ้าหน้าที่ทูตนะคะ
มีนายคาซิยะนาชิดะเดินทางไปด้วย
แล้วปรากฏว่าเอกอัครราชทูตวิสามันผู้มีอำนาจเต็มแห่งญี่ปุ่นประจำประเทศไทย
ติดโควิดสิบเก้า ไปกินที่ร้านนี้แหละอืม
หมายถึงทีมเขาไปกินกันแล้วก็เจ๊ไฝก็เลยต้องปิดเพื่อความปลอดภัย
เงียบเลยวันนี้นะคะปกติอุ้ยคิวยาวไปนู่น
นี่บรรยากาศร้านวันนี้ค่ะนะฮะคือเจ๊ไฝบอกว่าเดี๋ยวจะแจ้งทาง